ผู้หญิงคนนี้ทนไม่ไหวแล้วครับหลังจากคนในบ้านติดยาติดยาหนักเลยฮะ
คลั่งขึ้นมาทีไรทำยังไงก็ทำร้ายคนในบ้าน
ล่าสุดนะครับเอามีดไล่แทงแม่แล้วเวลาแม่
เมายานะไปเอาหมอนมาทำเป็นเหมือนทำเป็นผู้หญิง
แล้วก็กระทำอนาจารย์เนี่ยครับเอามาทำแบบนี้
สายไหมต้องรอดนะครับโพสต์เรื่องร้องเรียนจากคุณโย
หลังจากเธอโอ้โหภาวะ คนในบ้านเนี่ยนายพงในพง
เป็นลูกชายของพ่อเลี้ยงอายุประมาณสามสิบปีติดยางอมแงมฮะ
แล้วก็พกมีดตลอดเวลาด้วย คลุ้มคลั่งขึ้นมาทีไร
ก็ทำร้ายคนในบ้าน ล่าสุดใช้มีดแทงแม่ของเธอครับ
ถึงขั้นต้องไปโรงพักไปแจ้งความกันมาแล้วนะ ที่ผ่านมาแจ้งตำรวจที่สนประชาชื่นหลายรอบนะครับ
จับไปไม่กี่วันก็ปล่อยตัวกลับมา แต่ที่มันสุด ที่มันสุดสำหรับเธอคือเวลา
พงศ์เนี่ยเสพยานะจะเอาหมอนเอาผ้าห่มมาทำเป็นตุ๊กตาผู้หญิง
แล้วก็กระทำอนาจารย์ แล้วก็มักจะขโมยชุดชั้นในของคนในบ้านเนี่ย
ไปด้วย เธอกลัวว่าวันใดวันหนึ่งนะฮะ ถ้าผู้ก่อเหตุเนี่ย
ไปแบบไปเอาตัวเด็กในบ้านมาข่มขืนจะทำยังไง จึงเรียกร้องนะครับ
ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือเธอหน่อยเพราะเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยของคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก
ขณะนี้ตัวเธอน้องและหลานสองขวบต้องย้ายไปอยู่ข้างนอกแล้ว
มีแค่แม่กับพ่อเลี้ยงเนี่ยครับที่ยังอยู่ในบ้านฮะ
ชอบเสพยาค่ะแล้วก็ชอบแบบงัดห้องเวลาไม่อยู่นะคะ
ตำรวจสายตรวจกับนี่ฮะกับชุดสืบไปเลยครับ
ไปหาตัวในพงศ์หาไม่เจอฮะไม่รู้อยู่ไหน
เจ้าหน้าที่ก็เลยขอความร่วมมือประชาชนท่านใดหรือคนแถวนั้น
ที่รู้จักและเคยเห็นจำได้ว่าเนี่ยในพงศ์นะครับ
แจ้งกับสนประชาชื่นได้ทันทีเลยนะครับ ค่ะ